ถ้ามึงไม่ทำฟาดฟาดมาเลยฟาดดึงสองฟาดฟาดแรกฟาดมัน

ทำทำให้เพื่อนกู มึงทำให้เพื่อนกูแป๊บเดียว
มึงไม่ต้องมาตักน้ำฟาดถ้ามึงไม่ทำฟาด

ทำทำเป็นเพื่อนกู

กูบอกให้ทำ ทำแป๊บเดียวมึงไม่ต้องทำอะไรมึงแค่เพื่อนกูโอเค
โอเคไหม มึงเร็ว

พูดตรงกันก็คือหลายคนคงด่าอยู่ในใจครับ

คลิปนี้เพจเฟซบุ๊คข่าวไทยวังสตอรี่
โพสต์ไว้เพื่อเตือนภัยสังคมว่าพื้นที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี

คุณผู้ชมแต่งกายคล้ายผู้หญิง

แล้วก็ขู่บังคับให้ผู้ชายที่ป่วยออทิสติก

คุณผู้ชมลองคิดดูดิ นะ เนี่ยครับถ้าไม่ทำเหรอ
ไม่ทำจะทำร้ายจนมีชาวเน็ตออกมาคอมเมนต์วิจารณ์กันยับ
ว่าพฤติกรรมแบบนี้มันไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง ตรวจสอบทราบว่าเหตุการณ์ดังกล่าว
เกิดขึ้นในงานบุญหมอลำสาวประเภทสองสองคนนี้เป็นคนต่างอำเภอครับ
คาดนะคาดเดี๋ยวเดี๋ยวชาวอำเภอนั้นเขาจะเสียหาย
คาดว่าน่าจะอยู่อำเภอคำม่วงหรืออำเภอคล้องชัยนี่แหละ
แล้วมาเที่ยวที่งานบุญดังกล่าว ล่าสุดสองคนปิดเฟซหนีไปแล้วครับ
นายคณะพฤษพิมโคตรในอำเภอวังสามหมอเปิดเผยบอกว่า
ไอเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยนะมันเกิดขึ้นสามปีที่แล้วคุณผู้ชม
แต่ดูสิครับว่ามันสร้างความเจ็บปวดให้กับคนในคลิปเขาจนทุกวันนี้
สาวประเภทสองไปเที่ยวงานหมอลำที่วัดแห่งหนึ่ง
แล้วบังคับผู้เสียหายซึ่งเป็นลูกผู้ใหญ่บ้านนะ

แล้วขู่เข็นให้สำเร็จความไคร้ให้กับสาวประเภทสองที่มาด้วยกัน
ไม่ทำก็ตบบ้องหูครับ หลังเกิดเหตุผู้ปกครองของผู้เสียหายไปแจ้งความ
แต่ขณะนั้นผู้เสียหายเนี่ยไม่สามารถให้การได้
ในภายหลังสาวประเภทสองได้ติดต่อมาขอไกล่เกลี่ยทางโทรศัพท์
แต่แม่ไม่ยอมฮะแม่จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเพราะว่าคลิปถูกแชร์ออกไป
ลูกชายอายสิครับ ทางอำเภอแนะนำบอกอ้าวพ่อแม่
ถ้างั้นนะไปศูนย์ดำรงธรรมอีกทีไปแจ้งความอีกครั้ง
เดี๋ยวจะหาทางช่วยเหลือต่อไปครับ
ใช่พี่เป็นภาพเก่าเมื่อสามปีที่แล้วทีนี้เราก็ไป
ไปเข้าไปคุยกับผู้เสียหายแล้ว ทีนี้ก็แนะนำเขาไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับ
ครับ พอพอภาพข่าวมันออกไปอย่างนี้ ไม่รู้ว่าเราก็ไม่รู้ว่าใครไปไปลงอะ
ไปลงอะพี่ใช่ไหมก็คือว่า แนะนำจะแนะนำผู้เสียหายว่า
เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นถ้ามันไก่เกลี่ยกันไม่ได้หรือยังไงก็
ก็จะให้อ่าพรบคอมพิวเตอร์อีกอีกอีกอ่า อีกส่วนหนึ่งด้วย
วันนี้มีความคืบหน้าครับคุณผู้ชมครับมีรายงานว่าสาวประเภทสองคนถ่ายคลิป
ถ่ายตอนเมาเธอบอกเมาแล้วก็เลยแชร์ขำ
เนี่ยขำของเขาฮะแต่ปรากฏว่ากลายเป็นเรื่องใหญ่ครับ
ซึ่งสาวประเภทสองคนถ่ายคลิปก็เสียชีวิตไปแล้วฮะ
ส่วนสาวประเภทสองอีกคนขณะนี้อยู่ในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ติดต่อมาหาแม่ของผู้เสียหายบอกว่าเดี๋ยวบ่ายวันนี้เนี่ย
ที่ผ่านมาเนี่ยไม่รู้คุยกันหรือยัง จะไปเคลียร์กันที่สภ.วังสามหมออุดรธานีนะครับ
เดี๋ยวต้องติดตามความคืบหน้ากันต่อไป แต่แม่ของผู้เสียหายยืนยันว่าลูกชายเนี่ย
นะครับป่วยออทิสติกแล้วก็ จำหน้าสาวประเภทสองที่ก่อเหตุได้ครับ
เดี๋ยวเราลองดูความคืบหน้ากันนะครับ ค่ะ